เรื่องของสาวเจ้าหน้าที่อบตที่หายตัวไป
ตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่า
สามีเธอนี่แหละเป็นคนไปแจ้งความ
ว่าภรรยาหายไปสุดท้ายก็มารู้อีกทีว่า สามีนั่นแหละ ครับ
ลงมือฆาตกรรมภรรยาตนเองครับ
แล้วก็โบกปูนทับไว้ด้วยฮะ
อยากให้ดูพฤติกรรมอยากให้ดูอุบายของเขาคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวนายประสิทธิพร
หรือว่าปออายุสามสิบเก้าปีเป็นสามีเก่าของผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนางสาวกะวินนาหรือว่าคุณฝนอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าหน้าที่อบตเพิ่มภูมิทรัพย์อำเภอบ้านนาศาลที่สุราธานี
หลังโดนเจ้าหน้าที่เค้นสอบอย่างหนักเขาจำนวนต่อหลักฐานครับ
สุดท้ายก็สารภาพว่าผมลงมือฆ่าเมียเอง
ผมบีบคอเธอจนตาย แล้วก็เอาร่างเนี่ยไปทิ้งแล้วโบกปูนทับครับ ในปอ
โดนนางสาวฝนเมียเก่าเนี่ยนะพูดจาดูถูกเหยียดหยาม
โมโห ผมระงับอารมณ์ไว้ไม่ไหวครับ ครับ
ก็เลยไปบีบคอเมียเก่าซะจนเสียชีวิตในห้องนอน
ผมได้ลงมือ สิบสาม พฤศจิกายนตอนนั้น สองทุ่ม

ผมก็เอาร่างของภรรยาเนี่ยขึ้นกระบะ
วางไว้เบาะหน้าข้างๆคนขับเนี่ยคุณผู้ชม
ขับตระเวนหาที่ทิ้งศพขับไปตามถนนสายนาสารสุราธานี
ไปจนถึงอำเภอเวียงสาครับก็ยังหาที่ทิ้งศพไม่ได้นะ
ก็เลยย้อนกลับมาดีกว่า มาแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ ฮะ
ที่ซอยขุนทะเลสามอำเภอเมืองแล้วก็ไปทิ้งร่างของเมียเก่า
ไว้ที่ท่อระบายน้ำตรงนั้นมันเปลี่ยวด้วยแล้วก็ทีแรกนะ
เอาใบตองมามาคลุมคลุมปกปกไว้ปิดศพเอาไว้
เช้าวันต่อมาสิบสี่พฤศจิกายน ปอคนก่อเหตุก็กลับมา
เอาที่นอนไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในเขตเทศบาลนาศาล
แต่ตอนนั้นร้านปิดก็เลยเอาที่นอนเนี่ยไปทิ้งไว้หน้าร้านครับ
ต่อมามีคนรู้ว่า นางสาวฝน หายไป และมีคนมาตามหาถึงที่บ้านเลยนะ
อ้าวแล้วคนเป็นสามีอย่างนายปอทำยังไงดีอะ
ตอนสักเที่ยงของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
พอปอไปแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยวัน ถัดมา สิบหกพฤศจิกายน อะ ยังไงครับ
พอย้อนกลับมาดูศพของเมียเก่าอีกครั้งหนึ่ง
ตัดสินใจไปซื้อปูนมาไปซื้อถุงทรายมา
จะมาอำพลางศพกลัวว่าเดี๋ยวมีคนมาเจอ
เอาถุงทรายสองถุงเนี่ยวางทับศพเอาไว้
แล้วก็โบกปูนทับไปอีกทีหนึ่ง

เอาโทรศัพท์มือถือของนางสาวฝนไปทิ้งคลอง
แล้วกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็ไปโยนทิ้งตามทางเลย
เขายังวางแผนสร้างสถานการณ์อีกนะคุณผู้ชมฮะ
ปอเนี่ยวางแผนให้เพื่อนที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ

นางสาวฝนเนี่ยเป็นคนเขียนจดหมายนี้เอง

บอกเพื่อนไปลักษณะว่า ฝนเนี่ยออกจากบ้านไปเอง

โดยตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
นักข่าวก็พยายามสังเกตสีหน้าของนายปอนะคุณผู้ชมฮะ
แม้ว่าจะใส่แมสเนี่ยก็สีหน้าก็ดูเรียบเฉย
มีบางช่วงก็หันไปยิ้มอ่อนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ที่มาสอบถามคือ นักข่าวก็บอกว่า
เหมือนจะไม่ได้มีท่าทีโศกเศร้าแต่อย่างใด
คุณผู้ชมดูวินาทีนั้นหน่อยครับ
สีหน้าของเขาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
หรือเหตุการณ์ตายต่อนายปอคนก่อเหตุนะครับ